ช่วงนี้นะคะเรื่องราวดีจากการไฟฟ้านครหลวงค่ะ
ที่จะเอานวัตกรรมเนี่ยคุณมาพัฒนาเรื่องของงานบริการ ครับ
แถมที่สำคัญเป็นการตอบโจทย์นโยบายของรัฐด้วย
ที่ตอนนี้ต้องการนำพาประเทศเราเข้าสู่ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ นั่นเอง
รายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะติดตามพร้อมกันจากรายงานค่ะ
ชำระค่าไฟฟ้าได้ทันที เป็นหนึ่งในฟังก์ชันการใช้งานใหม่
ที่การไฟฟ้านครหลวงปรับปรุงและเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงข้อมูล
ได้สะดวกรวดเร็วตอบสนองวิถีชีวิตแห่งอนาคตคนเมืองค่ะ
กระบวนการทำงานในกรฟนก็จะต้องปรับเปลี่ยนไป
ประชาชนแจ้งเข้ามาเรารับทราบเราต้องตอบแล้วเราต้องออกไป
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในไฟฟ้า ทุกหน่วยงานในไฟฟ้าจะต้องมีการปรับตัว
ที่มีความจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลา
ในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรีและสมุทรปราการ
ให้มีความมั่นใจในการใช้ไฟฟ้ามากที่สุด
นอกจากนี้ผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถดูประวัติการใช้ไฟย้อนหลัง หก เดือน
ในรูปแบบกราฟเส้นที่เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ
โดยสามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ทันที ผ่านบัญชีบัตรเครดิตมาสเตอร์การ์ดและวีซ่า
ผ่านตัวแทนชำระค่าไฟฟ้าของกฟนได้สะดวกรวดเร็ว
พร้อมการแจ้งเตือนประกาศดับไฟและการแจ้งไฟฟ้าขัดข้อง
สนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาลในการนำพาประเทศเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์